ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องบนท้องถนนนะคะที่จังหวัดระยองค่ะแม่ลูกคู่หนึ่ง
เป็นชาวกัมพูชาเดินข้ามถนนลูกเนี่ยเป็นลูกชายอายุแค่สี่ขวบ แล้วมีรถกระบะมาเร็วแม่เห็นท่าไม่ดีผลักลูกออกนะคะ แต่แม่โดนรถชนเสียชีวิตนะคะ นี่ค่ะคือช่วยลูกแต่ลูก ครับ อ่า โอ้โห
ถนนชุมแสงแก่งหวายอำเภอวังจันทร์
จังหวัดระยองนางวันนิน

แล้วก็มีรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
มีกระเป๋าสะพายก็อยู่ข้างทางตรงนั้น
ส่วนลูกชายค่ะอายุสี่ขวบ
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
เด็กหญิงคิมหลานของผู้ตายเล่าให้ฟัง
ว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

ขากลับแวะจอดรถเอาไว้ข้างทางครับ
แล้วก็เดินไปซื้อของฝั่งตรงกันข้ามค่ะ

รถกระบะขับมาเร็วไม่เห็นป้ายทะเบียนด้วย

เห็นท่าว่าโอ้โหมาเร็วขนาดนี้ผลักลูกชายออกไปก่อน
คือช่วยลูกชายจนแม่ถูกรถชนเข้าเต็มเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด

แล้วก็ไปลองดูว่าเอ๊ะมีแผ่นป้ายทะเบียนของรถกระบะ
ตกหล่นอะไรอยู่ตรงไหนยังไงหรือเปล่า
จะได้ตามตัวหาผู้ก่อเหตุให้ได้นะคะ
คุณแม่ก็ช่วยชีวิตลูกชายไว้
เพราะว่าคนขับกระบะเนี่ยหลบหนีไป
ซึ่งเขาต้องรู้ตัวอยู่แล้วเมื่อคืนนี้ว่าเขาขับรถชนคน
ใช่ไหมฮะต้องรู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าหนีไปเลยนะฮะไม่ยอมช่วยเหลือเลยนะครับ
ลูกชายก็บาดเจ็บสาหัสด้วยนะส่งโรงพยาบาลนะคะ